มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
มีคุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบแปดนะคะขี่รถจักรยานเป็นแบบสามล้อค่ะ
แล้วก็มีรถน้ำแข็งขับตามมาข้างหลังปรากฏว่ารถน้ำแข็งเนี่ย
พุ่งชนแล้วก็ทับร่างลากร่างไปยี่สิบเมตรนะคะ
แต่คนขับรถน้ำแข็งก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวแล้วก็ให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เขาให้การยังไงเดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นลักษณะไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานถนนสายบ้านวังหมื่นบ้านโนนอุดม
ตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
รถจักรยานสามล้อสีแดงเนี่ยค่ะก็ตกอยู่พงหญ้าข้างทางแบบนี้นะคะ
แล้วก็กระติ๊บเข่าเหนียวปินโตใส่อาหารเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ตรงนั้น
มีรถพลิกอัพส่งน้ำแข็งจอดอยู่นะคะใต้ท้องรถที่ล้อหลังฝั่งขวา
ศพติดอยู่ข้างใต้อะค่ะคุณผู้ชมเป็นศพของนางสมภารแก้วขันตรีอายุหกสิบแปดปี
ศีรษะเนี่ยติดอยู่ที่ล้อหลังด้านขวาส่วนลำตัวเนี่ยนะคะ
ขวางอยู่ใต้ท้องรถมีรอยเบรกที่บริเวณช่องทางด้านขวา
ยาวสักประมาณเกือบสามสิบเมตรได้ จากการตรวจสอบจากจุดที่ชน
ไปจนถึงจุดที่รถหยุดระยะทางประมาณสามสิบเมตรนะคะ
นั่นก็หมายความว่าลากร่างไปตรงนั้น นายปิยะจันนรงค์เจ้าหน้าที่กู้ภัย
มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุคาดว่านางสมภารเนี่ยขี่รถจักรยานแบบสามล้อมาบนถนน
ก็คือขี่มาเพื่อจะไปทำนาตามปกตินะคะครับเนี่ยค่ะ
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางแยกที่จะต้องเข้าที่นาของนางสมภาร
แล้วก็มีรถน้ำแข็งขับตามมาคือนางสมภารพอเจอซอยก็คงจะแบบ
เลี้ยวขวาเข้าไปเลย ส่วนรถน้ำแข็งก็จะเบี่ยงขวาเพื่อแซง ครับ
แล้วคือแบบเบี่ยงขวาไปจังหวะเดียวกันพอดีไง
รถน้ำแข็งก็เลยพุ่งชนนางสมภารเนี่ย คือกะจะแซงจักรยานของคุณยาย
แล้วก็แซงไม่พ้นเพราะว่าคุณยายก็ก็จะเลี้ยวขวาพอดี
เพราะว่าซอยอยู่ตรงนี้พอดีอย่างนี้ค่ะก็เลยทับแล้วก็ไม่ได้ทับอย่างเดียวคือลากร่างไปด้วยนะคะ
แต่เราขอหยุดไว้แค่นี้เนี่ยค่ะอืมทีนี้ลองฟังกู้ภัยที่เขาไปช่วยเหลือนะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ กำลังจะเร่งแซงครับ
ส่วนยายแกหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แกก็จะเลี้ยว
ตามที่สอบถามชาวบ้านมาแกก็จะเลี้ยวเข้านาของแก
เสร็จแล้วเขากำลังเร่งเครื่องแซง ก็เลยเกิด ชนครับ
มีรถยนต์เฉียวชนคนเสียชีวิตเป็นประจำเนื่องจากเป็นถนนทางตรงยาว
สองข้างทางเป็นป่าไม่มีบ้านคนทำให้รถที่สัญจรผ่านไปมาทุกคัน
จะใช้ความเร็วกันมากพอสมควร ส่วนศพของนางสมภารญาติรับกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับ นางทองปานคำนวณดีอายุเจ็ดสิบปี
เป็นพี่สาวบอกว่าปกตินางสมภารจะเตรียมอาหารใส่ปินโต
ใส่รถสำล้อที่เป็นจักรยานปั่นสำล้อนะครับแล้วก็จะขี่ไปที่นาเพื่อจะถางย่าบ้าง
ปลูกผักทำสวนบ้าง ก็ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าทุกวัน
เป็นแบบนี้ทุกวัน เมื่อนางสมภาร ปั่นสำล้อออกไปได้ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ
ก็มีชาวบ้านมาบอกว่าถูกรถชนเสียชีวิต ทางญาติเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ทุกคนก็เคยคิดไว้อยู่ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับนางสมภาร
เพราะว่าปั่นจักรยานสำล้อเนี่ยบนถนนแล้วก็เป็นโรคหูตึงด้วยนะครับ
อ่าก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงว่ามีรถขับตามมาข้างหลังอืมอ่า
หรือว่ารถอาจจะบีบแร่เตือนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ เชื่อว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงไม่เช่นนั้นคงไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น
หูตึง ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่แม่นสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกร้อยเลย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
ปั่นจักรยานสามล้ออยู่ข้างหน้าตั้งใจว่าจะแสง
แต่จู่นางสมภารก็เลี้ยวรถสำล้อมาตัดหน้ากระทันหัน
ตอนนั้นพยายามบีบแตรเปิดกระจกเรียกให้หลบข้างทางแล้ว
ตอนระยะทางที่ขับไปผมก็อยู่เลนซ้ายนะแกก็อยู่ติดริมเลนซ้ายเหมือนกัน
ตามปกติสัญชาติยานผมก็ต้องแซงรถรถเล็กอยู่แล้วนะครับรถช้า
ผมก็แซงออกขวาไปพอผมแซงปั๊บแกหักกลับไปเลนขวา

บีบแต่ครับแล้วก็ร้องบอกแกด้วยยายยายรถยาย
เขาบอกว่าแกหูไม่ได้ยินอย่างนี้แกเป็นคนหูหนัก
ตำรวจสพศรีบุญเรืองก็บอกว่าหลังจากเสร็จงานศพนางสมภาร
พนักงานสอบสวนก็เรียกพี่สาวไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาคนขับรถน้ำแข็ง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย